เด็กค่ะจัดมาให้เลยดีกว่านะคะ

ถือว่าใครมีลูกแล้วก็สอนลูกแล้วให้ออกกำลังกายแบบนี้ดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าน้องโชว์วงสวิงคุณผู้ชม
คุณพ่อคุณแม่เขาโพสต์ชื่นชมลูกเอาไว้นะคะ
เก่งพอกับผู้ใหญ่เลยนะคะตัวเล็กจิ้วเดียวนะคะ
ปีนี้เพิ่งจะสี่ขวบค่ะแต่ดูสิคะ
ฉายแววโปรก๊อฟแล้วนะคะเราไปดูคลิปเต็มๆกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ
โอ้โหเปาสวยมากเลยอะ
มากลูกนี้ดีมากเปล่าโอเค ได้โบกี้
สุดยอดตบมือให้เลย ใช่ ไม่ธรรมดานะ
ซึ่งคุณแม่กุ๊บกิ๊บนะคะเขาบอกไว้แบบนี้นะคะว่า
นี่คือการออกรอบ สิบแปด หลุมครั้งแรกของน้องเป่าเป่าซึ่งทำได้ดีมากค่ะ
เป็นเวลาห้าชั่วโมงนะคะที่ลูกสาวไม่ขอดูมือถือเลย
จากวงสวิงจะเก่งแล้วนะคะยังได้ฝึกสมาธิด้วยนะคะ
เพราะว่าน้องเนี่ยกำลังสนุกกับสิ่งที่กำลังทำ
อยู่ไม่เสียแรงที่ยอมตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะพร้อมยังแนะนำคุณแม่แม่ด้วยนะคะว่า
ให้พาลูกไปออกกำลังกายฝึกสมาธิความอดทนแล้วก็เรียนรู้กติกามารยาทแบบนี้นะคะ
ก็เป็นวิธีที่ดีมากนะคะในช่วงที่แบบว่าหยุดแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะที่สำคัญการความสามารถในการตีก๊อฟเนี่ย
ไม่ใช่แค่น้องเป่านะอันนี้เรามีรุ่นเล็กใช่ไหม
สุดยอดแห่งลีลาไปเลยนี่เลยนะคุณผู้ชมค่ะจะพาไปดูคุณกุ๊บกิ๊บสุมน

ไปดูแม่บ้างคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคนนี้ทีเด็ดไม่เบานะจ๊ะเออเข้าสู่วงการอย่างเต็มตัว
จริง ๆ บ้านเนี้ยเขาเล่นกอล์ฟกันทั้งบ้านนั่นแหละ เว้นแค่น้องเป่าเป้ คือตอนไม่ใช่อะไร ยังจับไม้ไม่

เออยังเด็กอยู่นะคะยังเล่นไม่ได้
คุณแม่กุ๊บกิ๊บค่ะเขาก็ขออวดวงสวิงนะหวดลูกก๊อฟไว้แบบโปรเลย
ออกร้ายที่สนามจริงก็ทำมาแล้วนะจ๊ะแดดร้อนแค่ไหนก็ใจสู้
แฟชั่นคอสตูมแม่เนี่ยแน่นมากจัดเต็มนะคะส่วนเรื่องสีสันนั้นโอ้โห
แต่ว่าไม่ได้แค่แต่งตัวเข้ากับสนามกอล์ฟสวยอย่างเดียวนะคะ
อาจจะเป็นเพราะนี่ได้สามีสุดหล่อไงคุณบี้

เดี๋ยวไปดูวงสวิงกันเต็มเลยจ้ะ

คือไม่ใช่อะไรนะส่วนหนึ่งเราชอบชุด
เวลาไปออกแบบว่าออกรอบแบบนี้นะคะ

ที่สำคัญอันนี้ไม่รู้ไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่านะคะ
เวลาเราตีวงสวิงเนี่ยทำให้เรามีเอว

เพราะว่ามันได้บิดตัวนะคะแล้วก็บิดตัวยังไงที่ทำให้ไม่ปวดเมื่อย
มันเป็นการฝึกทั้งสมาธิแล้วก็การโคริโอกาเฟอร์ร่างกายตัวเองนะคะ

ฉันอยากจะไปตีจังเลยแต่เดี๋ยวต้องหาแบบโควิดหาย

เยอะอยู่แต่เล่นตัวไม่ไปหรือเปล่า
พูดถึงดาราคุณผู้ชมตัดเรื่องตัดบทเลยนะ
ไปดูกันต่อนะคะกับสาวคนนี้คุณกะแตสุภักษรนะคะ
นอกจากเมื่อสักครู่ดีดกีต้าร้องเพลงเซ็กซี่ไปแล้ว
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเธอก็เป็นสุดยอดโปรก๊อฟเหมือนกัน

ใช่นะคะเนี่ยจะให้ชมวงสวิงนะคะต้องขอชื่นชมเลยนะคะ

นี่คือหุ่นของคุณแม่ลูกสองยังเสี้ยเหมือนเดิมนะคะ

ไม่ต้องไม่ต้องแบบปฏิ

สุดยอดมากเลยเดี๋ยวขอปิดท้ายอีกคนได้ไหมพี่แจ๊ค
ที่คุณก้อยอรัชพรคุณผู้ชม

เออคนนี้แหละเพิ่งประเดิมเข้าสู่วงการก๊อฟนะคุณผู้ชม

วาดลวดลายไม่ธรรมดานะคะสำหรับสาวก้อย
ก็เป็นนิกกี้นั่นแหละนะฉัดนี่นี่
ตีไปก็ฮากันไปคุณผู้ชมค่ะ
ได้หวานใจมาเป็นเทรนเนอร์แบบนี้โอ้เลิศดีเหมือนกันนะดีดี
คุณผู้ชมไม่ใช่อะไรภาพที่ต่างที่เรามาให้ดูเนี่ย
เป็นภาพที่ก่อนเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังจะระบาดอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือเขาเป็นกิจกรรมที่เดี๋ยวหมดโควิด
คงจะได้ลงสนามได้เล่นกอล์ฟกันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้
ว่าจะตีกอล์ฟตอนนี้เลยก็ไม่ไหวนะคะ ไม่ได้ค่ะ หลังไม่ค่อยดีนะคุณน่ะ